จะพาไปดูความสวีทของคู่นี้กัน
สายป่านอภิญญากับแฟนนุ่มคุณวุฒิวุฒินันนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวไม่สู้ดีเท่าไหร่

เขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนมันก็จะสดใสเสมอ

อกจากนี้นอกจากความหวานของทั้งคู่ที่เราจับตามองแล้ว
คุณค่ะ ดิฉันเห็นอะไรแปลก

เพราะว่าสายป่านเนี่ยเป็นคนที่ไปเที่ยวแบบทะเลแบบนี้บ่อย เราก็จะเห็นเธอใส่ทูพีชบ่อยมาก แต่ว่าเนี่ยมันดูดูมากเลย ซึ่งสายป่านเองก็ออกมายอม
โดยที่ไม่เป็นอันตรายด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วสายปั่นก็ออกตัวว่า
ยังคงความเป็นแบบบอยแมนของเธอเอาไว้
ไม่ได้คิดจะไปเอาดีด้านเซ็กซี่เท่าไหร่หรอก
อย่างเช่นต้นขาหน้าท้องข้างหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ
ในบริเวณที่เราต้องการไปเติมเอาตรงเนินอกใช่ค่ะให้มีเนินเฉยค่ะ
ตัดสินใจเองค่ะตัดสินใจเองคือเป็นคนที่ออกกำลังกายเยอะแล้ว

เสร็จแล้วทีนี้มันดูดออกมาอย่างเดียวมันไม่พอ

เดิมทีเลยเราเป็นคนที่มีอยู่แล้วมีทรงของเดิมอยู่แล้วค่ะ
เพียงแต่ว่าทำตรงนี้ให้มันเต็มขึ้นเฉย
เพราะว่าปกติแล้วของป่ามันเป็นหายปลาร้าแล้วมันก็แบบแฟบไปเป็นกระเป๋าเลยนึกออกปะ
ก็พอใจนะคะเพราะว่าจากแบบที่เคยใส่ชุดชั้นในแล้วแบบว่าเราแบบไม่มีเนอเลย
อันนี้ใส่ตัวเดิมทุกอย่างใส่เดิมหมดเลยค่ะเพียงแต่ว่ามันก็มีช่วงเนินขึ้นมานิดนึง

สนใจดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องศึกษาก่อนเนาะว่าแต่ละคนเนี่ยเหมาะสมกับรูปร่างตัวเอง
คือเรื่องของการทำศัลยกรรมการดูดไขมันอย่างนี้ก็ต้องศึกษาเรื่องของความปลอดภัยให้ดีนะคะ
อย่างสายป่านเนี่ยเขาก็ศึกษามาอย่างดีแล้วแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างแล้วกันนะ
ก็มีทั้งที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จด้วยเป็นแนวทางแต่ว่าเห็นสายป่านแบบนี้ก็ดูมีแบบสวดทรงองค์เอว มั่นใจมากขึ้น